ต่อเนื่องเลยนะคะอีกหนึ่งเรื่องเตือนภัยสังคมนะคะ
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรื่องเตือนภัยสังคมหรือเปล่า
คุณผู้ชมลองฟังดูคือฝ่ายผู้เสียหายเนี่ย
น้องผู้หญิงอายุสิบหกปีบอกว่า
โดนผู้ชายคนหนึ่งค่ะสำเร็จความไคล้กลางถนนใส่เธอนะคะ
ส่วนผู้ชายคนนี้ญาติของเขาบอกว่ามันไม่ใช่เป็นการเข้าใจผิด
เขาเนี่ยปัสสาวะข้างถนน
เดี๋ยวคุณผู้ชมมีกล้องวงจรปิดนะฮะเป็นภาพเคลื่อนไหวจับภาพได้ชัดเจนเลยนะคะ
ลองดูกันหน่อยว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นการปัสสาวะ
หรือเป็นการสำเร็จความไข้กลางถนนกลางวันแสกแบบนี้

นี่ค่ะผู้ใช้เฟซบุ๊กก็เลยเอาเรื่องราวแล้วก็ทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวเป็นคลิปแบบนี้นะคะ
โพสต์ลงในเฟซบุ๊คจุดประสงค์สองเรื่องคือ
ตามหาตัวผู้ชายคนนี้เจอแล้ว
เตือนภัยสังคมโดยเฉพาะน้องผู้หญิงนะคะ

เกิดขึ้นภายในซอยจอมทองสิบสี่เขตจอมทองกรุงเทพด้วย
กรุงเทพมหานครเมืองหลวงนะคะ
หลังจากที่น้องเลิกเรียนแล้วกำลังจะเดินกลับบ้านนะฮะ
พอมาถึงช่วงชุมชนจันกลิ่นพัฒนาก็เห็นชายคนนี้แหละนั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์
ยามาฮ่าสีดำหันมามองเธอนะคะแล้วก็มีพฤติกรรมคือแปลก
รูดซิปถอดกางเกงลงมาแล้วสำเร็จความไคร้ต่อหน้าต่อตาน้องเลย
น้องบอกแบบนั้นนะน้องบอกว่าพอเจอแบบนั้นตกใจมาก
ก็เลยรีบข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งแต่ชายคนดังกล่าวก็ยังหันมามอง
โชคดีที่มีรถของชาวบ้านเนี่ยขับผ่านมาพอดี
ชายคนดังกล่าวก็เลยรีบใส่กางเกงแล้วทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ยังไม่จบค่ะ แต่พอรถชาวบ้านผ่านไปชายคนนี้เอาอีกแล้ว ครับ
ถอดกางเกงลงมาแล้วทำเหมือนเดิมอีกเธอเห็นว่าไม่ปลอดภัยนะ
หมายถึงน้องเห็นว่าไม่ปลอดภัยก็เลยรีบวิ่งหนี
เพื่อที่จะวิ่งเข้าบ้านไปบอกพ่อกับแม่
แต่ชายคนนี้ใส่กางเกงแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาหาเธอ
ยังดีนะคะที่บังเอิญที่ไปเจอรุ่นพี่คนหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์สวนมาพอดี
เห็นไหมแล้วเห็นว่าเธอวิ่งหน้าตาแตกตื่นมา
ก็เลยเข้ามาช่วยขวางเอาไว้ทำให้ชายคนดังกล่าว
วกรถกลับไปแล้วก็ขี่หลบหนีไปเลยนะคะ
ปุ๊บก็มีการไปแจ้งเบาะแสจนกระทั่งทราบว่า
ครอบครัวของผู้เสียหายก็เลยติดต่อไปเลยนะ

แต่ทางฝั่งครอบครัวของคนก่อเหตุ
ก็คือผู้ชายเสื้อเขียวชี้แจง
บอกว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้เป็นโรคจิตแต่อย่างใด
ที่ทำแบบนั้นก็ไม่ได้เป็นการสำเร็จความไคร้ด้วย
ที่จริงแล้วเป็นการยืนปัสสาวะข้างถนนเฉย
ครอบครัวของคนก่อเหตุบอกแบบนี้นะคะ
แต่เอาล่ะถ้าผู้เสียหายเห็นว่าเป็นแบบนั้น
หมายถึงว่าเห็นว่าเป็นการสำเร็จความไคร้กลางถนน
ก็พร้อมที่จะนำตัวคนก่อเหตุไปขอโทษนะคะ
แล้วก็วอนได้ไหมอย่าเอาเรื่อง

แต่ทางครอบครัวผู้เสียหายบอกไม่ค่ะไม่ยอมนะคะ

ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจสนบางขุนเทียน

เพื่อให้ตามจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้

ในฐานะที่พี่ดูให้ปุ้ยอยู่เมื่อกี้นี้

ถ้าเป็นพี่นะขีดเส้นใต้สามเส้นนะครับ

เพราะว่ามันกลางวันแสก
แล้วมันก็มีรถผ่านไปผ่านมา
แต่ส่วนเรื่องอื่นผมขอให้เป็นเรื่องทางคดีก็แล้วกัน
ถ้าเป็นก๊อฟก๊อฟจะหยุดปัสสาวะตรงนี้ไหมครับ